ดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแห่งหนึ่งที่ย่านธัญบุรี
เขาร้องอยากให้ตรวจสอบเจ้าของตลาดให้หน่อย
เพราะว่ามีคดีความจนอาจจะไม่มีสิทธิ์ในการบริหารตลาด
แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยยังคงมาทำหน้าที่เก็บค่าเช่าของผู้ค้าตามปกตินะคะ
พ่อค้าแม่ค้าเขาเลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อย
เพื่อที่จะดูแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทางกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าด้วย
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดค่ะเขาก็วอนขออยากให้หน่วยงานรัฐมาตรวจสอบ
บริษัทเอกชนเจ้าของตลาด ซึ่งมีการเรียกเก็บค่าเช่าแผงแบบไม่ชอบธรรม
ทางกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าก็อ้างค่ะ บอกว่าพวกเขาเนี่ยมีหลักฐานนะคะ แสดงได้ว่าเจ้าของตลาดมีคดีความ
กิจการตลาดถูกยึดตกไปอยู่กับกองพิทักษ์ทรัพย์แล้ว
ไม่น่าจะมีสิทธิ์ในการบริหารตลาดแห่งนี้แล้วค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าหลังเกิดเรื่องขึ้นเนี่ย
อยู่ดีเจ้าของตลาดก็เปลี่ยนระบบการเก็บค่าเช่า
จากเดิมเก็บเป็นรายวันก็เปลี่ยนมาเก็บเป็นรายเดือนรายปี
สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ค้าเป็นอย่างมากค่ะ
ไมมันถึงได้เก็บเราขนาดนี้แล้วใบเสร็จก็ไม่มีให้เราบอกว่าขอใบเสร็จได้ไหมเขาก็บอกเขาไม่มีแค่จดไว้อย่างเดียวให้เราก็จดไว้อย่างเดียว พี่คิดว่าเพราะอะไรอะคะ ก็คิดว่า
ส่วนหนึ่งที่พี่คิดนะที่ทุกคนในนี้เขาก็คิดส่วนหนึ่ง

พูดแบบตรงอะนะเราก็พ่อค้าแม่ค้าจำนวนเงินมันก็เยอะอะ
มันก็คือมันจำนวนเงินเยอะเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเราไม่ใช่เป็นคนมีกระตัง
ถ้ามีกระตังเราจะมาจ่ายขายของอย่างนี้เหรอ
ทีนี้ทางฝากฝั่งของตัวแทนตลาดเนี่ยแหละค่ะ
เขาก็ยอมรับบอกว่ามีคดีความอยู่จริง

แม้สารชั้นต้นจะตัดสินเบื้องต้นมาแล้ว
แต่คดียังไม่ถึงที่สิ้นสุดนะคะ
และศาลมีคำสั่งแล้วว่าทางบริษัท
ยังคงมีอำนาจในการบริหารตลาดเหมือนเดิมทุกอย่าง
กว่าคดีความจะถึงที่สิ้นสุดค่ะ
เรื่องนี้ทั้งสองฝั่งก็ยืนยันถึงความถูกต้องของตัวเอง
นะคะเดี๋ยวยังไงทีมข่าวรายการรถปลดทุกข์
จะติดตามเรื่องนี้แล้วก็นำเสนอคุณผู้ชมต่อเนื่องเลยค่ะ